เอาทุกผู้ชมครับความเชื่อเรื่องของผีปอบนะ
ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยลูกหลานเขาเชื่อว่า
ก็เลยพาไปหาพระอาจารย์ลายนะอาจารย์คนนี้เนี่ย
ไม่รู้รักษาปอบให้ยายยังไงไล่ปอบยังไง
ตอนแรกนึกว่านี่คือพระอาจารย์ลายเพราะตัวลายมาก
ไม่ใช่ฮะอันนี้ลายที่ตัวยาย

เป็นรอยเขียวช้ำเป็นจ้ำหมดเลย
คือลูกหลานบอกว่าอาจารย์ลายเนี่ยเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่น

เลยพาไปให้ช่วยปราบผีปอบที่เข้าสิงร่างยายหนูนาหน่อย

ไม่รู้ไปทำยังไงนี่ฮะเขียวช้ำระบมทั้งตัวนะครับ

แม่ถ้าไปโรงพยาบาลซะก่อนนะ ก่อนไปหาอาจารย์ลาย

ใช่ญาติพาคุณยายไปโรงพยาบาลเลยนะครับวันนี้นะฮะ

ที่สพซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะ
หลังจากนั้นยายหนูนาก็พาทีมข่าวไปที่บ้านที่อำเภอซำสูงนะ

เสร็จแล้วก็เหมือนอย่างที่เห็นตอนแรกนั่นแหละ
คุณยายก็เปิดให้ดูรอยฟกช้ำต่างตามร่างกาย
แขนขวาด้วยขาขวาด้วยก้นข้างขวาด้วย

นี่คุณชิวภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา

เดี๋ยวนะรอยช้ำที่ก้นคือใหญ่แบบนี้แตกแล้วหรือยังคะ

ก็ชิวเห็นแผลคุณยายชิวนี่แบบโอ้โห

ทิวยังแบบหน้าแบบเอ๋เลยสงสารคุณยายเลยอะ
โอ้โหมันมันต้องหนักขนาดไหนเนี่ยถึงช้ำได้ขนาดนี้อะ

บอกว่าตอนที่ถูกผีปอบเข้าสิงเนี่ยตอนนั้นไม่รู้ตัวเลยนะครับ

มารู้สึกตัวอีกทีก็คือไปอยู่ที่สำนักอาจารย์ลายแล้ว อ่า

แล้วอาจารย์ลายเนี่ยใช้หวายเขี้ยนตี

ก็พยายามร้องบอกบอกเจ็บแล้วเจ็บแล้ว

ฟื้นขึ้นมาเห็นพระสามรูปมานั่งสวดอยู่ข้าง

นึกว่านึกว่าพระมาสวดศพใช่
นี่เราอยู่งานศพตัวเองหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกตัวอีกทีเฮ้ยยังไม่ตายนี่หว่า โอ้โห
ยายบอกวิ่งออกจากสาราตรงนั้นเลย เพื่อจะหนีกลับบ้าน ค่ะ
เจ็บบ่มีผู้เก็บพอ ได้เบ้าบ่ได้ฉันเบ้าแห้งตีแห้ง แต่เว้าบ่ได้
เฮาเป็นจังซั่นดิ เจ็บเจ็บอย่าตีอย่าตี เขาก็ว่าหาปลาปอบห้อง
เขาก็นำลงนำลงมานี่ก็ไปเลย
ไล่ซื่อๆรอบที่สองเอามากันเฮียน
ก็ไล่ไปก็เบ้าไปดีๆนะไปไปรอบนี้เพิ่น

ผู้ชมเดี๋ยวรอฟังนะแต่ฟังทางญาติของคุณยายหนูนาก่อนว่าไปไงมาไงอะเนี่ย
คือญาติบอกว่าปกติยายหนูนาเนี่ยแกเป็นคนจิตอ่อน
ยายหนูนายก็จะเป็นทุกครั้งเวลากลับจากงานศพ
ไปงานศพกลับมาบ้านเนี่ยมีอาการเหมือนถูกผีเข้าทุกที
อย่างล่าสุดเนี่ยไปงานศพของหลาน
พอเผาหลานเสร็จกลับมาที่บ้าน
อยู่ยายหนูนาร้องอยากกินตับ
แต่ว่าอยากกินตับก็มันก็เป็นของที่กินได้ไหมอะ
เนี่ยแกอยากกินตับแกร้องอยากกินตับ
ก็พาไปหาคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้าน

ช่วงทำพิธีเนี่ยยายแกก็ส่งเสียงร้อง
ดังแบบกรี๊ดทุกคนก็เลยมั่นใจว่าถูกผีปอบเข้าสิงแน่
แต่ว่าคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านเอาไม่อยู่

คิดเลยว่ากลับมาจะลายทั้งตัว
ยิ่งกว่าลายอีกบอบช้ำทั้งตัว
เลยคาดว่าถูกเขี้ยนตี
คือจริงแกอาจจะแค่อยากกินตับปิ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ

นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าไงรู้ไหมคะ ว่า
บอกว่าอาจารย์ลายใช้หวายเคี่ยนหรือไม้หน้าสามมาช้ำขนาดเนี้ย
ก็ยายหนูนาแกบอกแกจำได้คือใช้หวายเขี้ยน
ลูกหลานพาไปส่งแล้วก็เนี่ยฮะสงสัยไม่ได้อยู่ตอน

ยายก็ต้องวิ่งหนีออกมาแล้วก็กลับบ้านหนีกลับบ้าน
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดป่าดงสวรรค์นะครับ
อยู่ที่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนี่ตรงนี้นะฮะ
เป็นสำนักสงฆ์นะลักษณะคล้ายสำนักสงฆ์แต่ตั้งชื่อว่าวัดป่าดงสวรรค์นะฮะ
ไม่มีพระนะฮะ มีแต่ลูกศิษย์ของอาจารย์ลาย ที่เข้าไปกราบไหว้อาจารย์ลาย
พอไปถึงนี่เจออาจารย์ลายไม่ได้เป็นพระด้วยนะ
เขาตั้งเป็นสำนักแต่ชื่อวัดป่าดงสวรรค์
อาจารย์ลายเนี่ยคุณชิวภูริพัฒน์บอกยังไม่ทันถามอะไรเลย
อาจารย์บอกมาอาจารย์รอชี้แจงอยู่แล้ว

สงสัยจะได้ยินข่าว แล้วหยิบมาให้ดูบอกนี่ชิวดูนะ
นี่ หวายแบบนี้ คิดว่าตีไปที่ยายหนูนาเนี่ยจะบอบช้ำทั้งตัวขนาดนั้นเหรอ

หวายก็คือไม้ใช่ไหมคะ นี่ก็ เนี่ย ไม่รู้เขาหยิบมาให้ดู

เนี่ยอาจารย์อาจารย์ลายเขาบอกให้ดูเนี่ย
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยบวชบวชเนรบวชเนรมาเจ็ดพรรษา

คือเจ็ดปีแล้วก็เพิ่งศึกออกมา
ศึกออกมาได้สามปีจากบวชเนรแต่ว่าตอนที่ศึกออกมาเนี่ยเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา

ตั้งสำนักชื่อวัดป่าดงสวรรค์

ตั้งสำนักแต่ว่าสำนักชื่อวัดป่า

อาจารย์ลายที่เขาเรียกกันก็เพราะว่าสักลายเต็มตัว

ลายศักดิ์ที่ครูบาอาจารย์ที่นับถือเนี่ยศักดิ์ให้
ยายหนูนาบอกบอบช้ำทั้งตัว
เพราะถูกเขี้ยนตีจากการมาให้ไล่ผีปอบ

จะตีจนฟกช้ำได้ขนาดนั้น
ชิลลองเอาหวายตีอาจารย์ลายยัง

รัชพรอยากให้ลองใช่ไหม ไม่ใช่
ได้ให้ลองกับหมอนหมอนมันช้ำไม่ได้แต่หมายถึงว่าถ้า
อาจารย์บอกว่าไอ้หวายแค่นี้ตีไม่ช้ำหรอก
ให้ชิลลองแบบอะไหนอาจารย์ลองตีกับแขนอาจารย์ซิมันช้ำไหมอย่างนี้ได้ไหม คือตอนตี

เคยบวช อ่า ตีตีอย่างนี้เหรอ แรงกว่านี้ไหมหรือ สาธิตเนาะ เออตีอย่างนี้ ตีอย่างนี้นี่โอ้มันถือไม้
ก็ตีอย่างนี้ตีอย่างนี้ ตีไปกี่รอบอาจารย์ ก็ตีอย่างนี้เนี่ย

ถึงบอกว่าต้องให้ชิลลองเอาไอ้หวายเนี่ย
ตีที่ตัวอาจารย์ลายดูว่ามันจะทำหรือเปล่า

คุณยายหนูนาเขาแบบเห็นว่าที่ก้นอะ
อาจารย์ลายนะครับบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ย
ญาติสิบกว่าคนพายายหนูนามาหา

ตอนนั้นยายหนูนาไม่ได้สติแล้วคลั่งโวยวาย
อาจารย์ลายบอกว่าตัวเขาก็เริ่มการรักษาด้วยการสวดคาถา

แล้วใช้ไม้หวายอันนี้นี่แหละตียายหนูนา
ยายหนูนาเนี่ยร้องออกมาบอกออกแล้วออกแล้ว

แต่ญาติเนี่ยยังยุ บอกให้ตีอีกตีอีก

ยายหนูนาก็บอกออกแล้วออกแล้ว
ก็เลยจับยายหนูนาเนี่ยมานั่งพรมน้ำมนต์ต่ออีก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์ลายบอกว่า
ผมไม่ได้ตีเองนะ ญาติเขาพายายหนูนามารักษาแล้วขอให้ตีต่อตีต่อ
ซึ่งรอยช้ำที่เกิดขึ้นไม่เชื่อว่าเกิดจากไม้หวายที่ตัวเองเนี่ยตียายหนูนา
มันอาจจะเกิดขึ้นเพราะไปรักษาที่ไหนมาก่อนแล้วหรือเปล่า
ถา อิ มัส มิงเส โตกุ บังสง ตังสุ ตวากุสิขั้น คู่ ปุหิไม่ แล้วตอนตอน เจอยายนี่ช้ำยังอะอาจารย์ ลายอะ

แต่เขาบอกเขาไม่โกรธนะ แค่เสียใจ ที่ช่วยรักษาแล้วยังมาทำกันแบบนี้ อ๋อค่ะ
ก็ไม่เชื่อเพราะว่ามันมันเกินไป
ถ้าลอยขนาดนั้นคืออาจารย์ใช้ไม้หน้าสาม

อืมแต่อันนี้เราใช้ไม้มันเหมือนไม้เรียว มันมันเหมือนไม้เรียว
เหมือน เหมือนไม้หวาย ไม้หวาย

หกล้มด้วย หกล้มอยู่หน้าศาลาอาจารย์เนี่ย
หกล้มอยู่หน้าสาราอาจารย์เนี่ยเขาก็มาด้วยความสมัครใจ
อาจารย์ก็ทำด้วยความเต็มใจความสมัครใจที่จะทำให้เขา
แต่ถ้าเขาคัดค้านในขณะที่อาจารย์ทำ
อาจารย์จะหยุดทันทีเขามีแต่ว่าเขาไปแล้ว
คนที่ถูกฟาดแต่พี่น้องของเขาที่มาด้วยกันบอกเลย

เอาเป็นว่าอาจารย์ลายบอกว่าก็พร้อมต่อสู้คดีอะ

เพราะตัวเขาก็ยืนยันว่ามีเจตนาบริสุทธิ์
เอาเมื่อทางนั้นไปแจ้งความเขาก็พร้อมต่อสู้คดี ค่ะ

แล้วก็ถามคุณหมอว่าแผลเนี่ยไอ้รอยช้ำอย่างนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้าง